คุณผู้ชมครับเราจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ
กับกิจกรรมฝากร้านกับไทยรัฐสู้ โค วิด สู้ โค วิด
พิเศษด้วยสูตรลับที่มีเฉพาะครัวอานัสเท่านั้น
ใส่ใจทุกขั้นตอนตั้งแต่คัดวัตถุดิบพิเศษ

เขาเน้นปริมาณอาหารที่แบบเต็มปากเต็มคำ
อิ่มจุใจเพื่อคุณภาพอาหารที่ดีที่สุ

ใช่แล้วค่ะมีอาหารทั้งหมดห้าเมนูนะ

นูที่หนึ่งขนมจีบไก่เด้ง

นูที่สองโรตีพร้อมทานเลย

เมนูที่สามน้ำสลัดแขก

เมนูที่สี่ชุดโรตีกับแกงมัสมันไก่

และเมนูที่ห้าชุดไก่สะเต๊ะโรตีน้ำสลัดแขกจ้า

สั่งได้ตามช่องทางที่เราขึ้นให้หน้าจอเลยนะจ๊ะ

เอาล่ะใครที่จดไม่ทันแชะไม่ทันนะครับ

กฎกติกามารยาทในการที่จะฝากร้านของคุณผู้ชม

บอกแบบนี้ฝากร้านกับเราฟรีไม่เสียเงิน

ไปแอบอ้างบอกไทยรัฐทีวีฝากร้านกับไทยรัฐเสียตรงเสียตังค์
นั่นคือมิจฉาชีพนะจะบอกให้ สิบบาท